คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อย ครับ โอ้โหของในบ้านหายยกบ้านเลยอะ
ชนิดที่แบบคุณไม่ใช่ว่าจะมาขโมยเล็กน้อยแล้วขนไป
คุณดูดิ คุณว่าเขาขนยังไงแล้วคุณรู้ไหมว่าชาวบ้านคิดว่าอะไรรู้ป่ะ โอ้
อ๋อสงสัยเจ้าของจ้างคนมาขนบ้านจะย้ายบ้าน
ก็นี่ไงก็เฟอร์นิเจอร์มันออกมาหมดแล้วอะ

เพราะเขาไม่รู้จริงว่าไอ้สองคนนี้มันคือขโมย

ไม่ย้ายบ้านได้ยังไงแบบนี้คนก็ต้องเข้าใจแบบนั้นทั้งนั้นแหละ
ก็ถ้าคุณน้ำแข็งอยู่ข้างบ้านเป็นเพื่อนบ้านคุณจะเข้าใจว่าอ๋อ

จักรยานโซฟาทุกอย่างตู้เย็นทีวี

อย่างที่บอกสากกับครกยังเอา

นี่แหละค่ะของกลางที่ตำรวจบอกเห็นก็ช็อกเหมือนกัน

ฉันจะเข้ามาทำความสะอาดบ้านของฉันหายกบ้าน
ไปจับกลุ่มสองโจรรายนี้
ก็คือนายนัชนันหรือในเบียร์
และในเจนนรงค์หรือในจุ้ย
อายุหนูในเบียนอายุสี่สิบหกแล้วนะในจุ้ยเนี่ยอายุยี่สิบหกปีค่ะ
แล้วก็มีของกลางอีกทั้งหมดไม่ต่ำกว่าสองร้อยรายการ
ใช้รถบรรทุกรถกระบะต้องเอารถบรรทุกกระบะตำรวจเอามาตรวจสอบคุณ
แล้วก็เห็นหมดเลยเต็มไปหมดทุกอย่างนะคะยึดได้ค่ะ
อันนี้เขาเอาไปซุกไว้ที่บ้านอุทุมพรพัฒนา
อยู่ที่ตำบลหมูศรีนั่นแหละตำรวจก็เลยไป
แต่สองคนนี้ตอนโดนจับได้เขาว่าไงรู้ไหมเจนกับจุ้ย
เขา บอกว่าอุ้ยผมไม่ได้ขโมยนะคุณตำรวจว่าไงครับ
ผมถูกจ้างมาเฝ้าของอีกทีนึง
ทีนี้ย้อนกลับไปก่อน สี่ กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าของค่ะคุณชาติทำสวนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณตาท่านนี้บอกผมซื้อบ้านแล้วก็ข้าวของพวกนี้
มาจับผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นคนไทยแต่เป็นภรรยาของชาวต่างชาติ
ซึ่งสามีเธอเพิ่งเสียไปแต่จริงต้องย้อนก่อนว่าบ้านหลังเนี้ย
ปลูกในที่ดินของผมเองนะซึ่งผมก็ให้เขาเช่าที่ดินนี้ไว้
แต่พอเขาบอกว่าสามีเขาตายเขาเลยยกบ้านหลังนี้แล้วขายต่อให้ผม
พร้อมทรัพย์สินทั้งหมด ผมซื้อมาเสร็จแหมวันนั้นกะ ครับ
จะเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดตะลึงค่ะหายหมดเกลี้ยงทั้งบ้าน
ชาวบ้านบอกอ้าวลุงชาติไม่รู้จริงนึกว่าลุงอะหรือว่าเจ้าของเก่า

ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าของหายมาดูตอน

จะขนกลับไปก็คนข้างบ้านเขาคิดกันอย่างนั้น โอ้คนข้างบ้านเขาคิดอย่างนั้นนะ คุณสงสารลุงเลย

คนที่จับมาได้อะเนี่ยเบียร์เนี่ยนะคะกับจุ้ยอะ
เบียร์กับจุ้ยปฏิเสธนะบอกว่าอุ้ยคนที่ขโมยจริงก็คืออิด
โยนไปหาอิดเฉยเลยนะบอกว่าก็ผมแค่มาขับรถกระบะค่ะ
ไปขนของมาให้เขาที่เอามาซ่อนไว้ที่นี่
ส่วนอิดไปไหนล่ะอิดอะอ๋ออิดหนีไปแล้ว
ตำรวจบอกโอ้โหไม่ปักใจเชื่อนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึง
แต่แน่โดนเลยอย่างแรกเพราะอะไรรู้ไหมเจอยาบ้าหนึ่งร้อยเม็ดเลยจ้า
แล้วก็อ้างว่านายอิตเนี่ยก่อเหตุตามลำพัง
มันเป็นไปได้ยากมากเพราะคนคนเดียวคุณคิดดูดิว่าจะขนของได้ยังไงนะ
ตำรวจก็เลยเอาลำเลียงของกลางทั้งหมดนะคะไปตรวจสอบก่อนค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดไปก่อนเลย
เดี๋ยวเรื่องของการขโมยเนี่ยก็ต้องติดตามกันอีกทีค่ะ
ว่าอิดมีตัวตนจริงไหมนะคะ ครับ